มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะถูกพูดถึงเยอะค่ะในโลกออนไลน์
เป็นคลิปเหตุการณ์ที่หนุ่มขี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่บางปูสมุทรปราการ
เขาเป็นคนถ่ายเอาไว้แล้วก็เป็นลักษณะเหมือนทะเลาะกันมีปากเสียงกันนะคะ
คนถ่ายคลิปเขาบอกว่าเขาถูกรีดไถถูกขูดรีด
แล้วก็มีการไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมเอาไว้แล้วด้วยแล้วก็โพสต์เรื่องราวเหล่านี้
เอาไว้ในโลกโซเชียลนะคะเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์ที่ถ่ายเอาไว้ก่อนนะคะ
เพราะว่าเรื่องนี้มีสองมุมสองด้านนะคะ
ตั้งแต่เรียกเก็บเงินแล้วนี่ผมไม่ชอบเหมือนกันปล่อยซื้อขายเสื้อวินเนี่ย
แต่เรียกเก็บค่าซื้อขายเสื้อวินแล้ว เออ นี่ก็ไม่พอใจแล้วก็ท้าตีท้าต่อยอย่างเดียวเออกี่คนแล้วในวินอะ เออกี่คนแล้วในวินอะท้าตีท้าต่อยเขาเนี่ยมึงเป็นใครมาไล่กูอะ เออเขา เขาก็ไม่ได้เอาไปอะไรเลย ด้านนักเลงให้ตั้ม
คลิปนี้แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นคลิปที่
หนุ่มวินรถจักรยานยนต์เขาอัดเอาไว้นะคะ

เขาโพสต์ข้อความไว้แบบนี้ค่ะ
ไม่รู้ว่าอำนาจคอสชยังมีอยู่ไหม
ซื้อขายเก็บเงินเปลี่ยนหน้า
รีดไถคมคู่ทำร้ายร่างกายขับไล่
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งจัดการ
กับกลุ่มผู้มีอิทธิพลกลุ่มนี้ด้วยครับ
ก็เป็นคลิปคล้ายกับการโต้เถียงกันนะคะ
ระหว่างคนที่ขี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างด้วยกัน
ใจความเป็นลักษณะที่ว่าเป็นปัญหาเรื่องของการซื้อขายเสื้อวิน
การรีดไถเงินข่มขู่ทำร้ายร่างกาย

เหมือนกับหนุ่มวินคู่กรณีมีลักษณะคล้ายกับเดินเข้ามาหา
วินรถจักรยานยนต์ที่เขาถ่ายคลิปอยู่
เหมือนกับเอ๊ะจะมาทำร้ายหรือเปล่าลักษณะแบบนี้นะคะ

ยังมีการโพสต์ภาพใบคำร้องขอความช่วยเหลือ
จากศูนย์ดำรงธรรมอำเภอเมืองสมุทรปราการ
ระบุเอาไว้แบบนี้ค่ะภาพนี้นะคะบอกว่า
เนื่องด้วยวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็คือเมื่อวานนี้นะคะ
วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างนิคมบางปูเจ็ดสิบเจ็ดปากซอยทางเข้านิคม
มีกลุ่มผู้มีอิทธิพลได้เรียกเก็บเงินพร้อมทั้งมีการขู่ทำร้าย
ก่อนหน้านี้มีผู้ถูกทำร้ายไปแล้วด้วย
อีกทั้งยังมีการขับไล่ออกจากวินด้วย
อยากจะให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้ามาจัดการเพื่อความปลอดภัยของคนในวินค่ะ

เป็นเรื่องของผู้มีอิทธิพลคุมวินแน่นอน
ขัดกฎหมายขัดกับสิ่งที่คอสชเข้ามาปราบรามแน่นอน
แต่เรื่องนี้ต้องฟังให้รอบด้านนะคะ
เราก็เลยส่งนักข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบหน่อยว่าเรื่องราวมันมีที่มาที่ไปยังไงบ้างนะคะ
เราส่งคุณอรพันธ์ขันทองคำนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
ไม่เจอคู่กรณีทั้งสองฝ่ายนะคะ
แต่เราได้ไปเจอกับคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์นะคะ
ก็เลยไปสอบถามว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไง
ได้ไปคุยกับนายสมเกียจคงแสงโชอายุห้าสิบปีค่ะ
บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องทะเลาะวิวาส
ระหว่างนายตั้มหรือนายอาวุธรวมไทยอายุ ยี่สิบแปด ปี
ในตั้มเป็นคนถ่ายคลิปเป็นวินเบอร์เก้าค่ะ
ในตั้มเนี่ยทะเลาะกับเนยหรือนายอัศวินชุมแสงเป็นวินเบอร์สามสิบ
ทั้งคู่อยู่วินเดียวกันนะคะแต่ทะเลาะกัน
นี่เป็นข้อมูลจากคนที่เขาเห็นเหตุการณ์นะ
เขาบอกว่าสาเหตุที่ทะเลาะกันเนี่ย
เพราะในเนยไปเตือนในตั้ม
เพราะในตั้มชอบไปจอดดักรอรับผู้โดยสาร

ตั้มก็เลยไม่พอใจทั้งสองคนก็เลยทะเลาะกันตามที่ปรากฏในคลิปนะคะ
ส่วนเรื่องที่ในตั้มคนถ่ายคลิปอ้างว่ามีวินมาเฟียมาเรียกเก็บเงินมารีดไถ

เขาบอกว่าไม่จริงที่เรียกเก็บเงินมันเป็นการเก็บเงินค่าน้ำค่าไฟ
ที่วินทุกคนเขาต้องช่วยกันจ่ายเป็นเหมือนค่าส่วนกลางของวิน
เขาจ่ายคนละแปดสิบบาทต่อเดือน
แต่กลุ่มของในตั้มคนถ่ายคลิปนี่แหละที่มีอยู่ประมาณเก้าคนจากทั้งหมดยี่สิบห้าคนไม่ยอมจ่ายค่าส่วนกลาง
ก็เลยมีปัญหาทะเลาะกันเรื่อยมาค่ะ
ก็เลยแยกกันเป็นสองกลุ่มวินเดียวกันแยกเป็นสองกลุ่ม
คนที่เห็นเหตุการณ์คนนี้เขาก็เลยยืนยันว่ามันไม่ได้มีการข่มขู่เรียกเก็บเงินตามที่ในตั้มกล่าวอ้างนะ
เป็นแค่การทวงถามกันตามปกติเท่านั้น
ก็มองว่าเรื่องของการเก็บเงินค่าส่วนกลางไม่ได้มีการบังคับ
แต่เป็นเรื่องของจิตสำนึกของคนที่อยู่วินเดียวกันอยู่ร่วมกันจ่ายค่าส่วนกลางไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟด้วยกันลักษณะแบบนี้มากกว่า

น้ำแข็งค่าน้ำค่าไฟค่าวัสดุอะไรแบบนี้
เพราะเขาอยู่ร่วมกันวินเดียวกันใช่ไหมไปวิ่งวินกลับมาตักน้ำตักท่าตักน้ำแข็งกินค่าน้ำค่าไฟตรงนี้ อันนี้ต้องมีค่าส่วนกลาง
ใช่ ส่วนในเนยที่ท้ายคลิปที่บอกคุณผู้ชมไปอะค่ะว่ามีลักษณะเดินพุ่งเข้ามา หาคนถ่ายคลิปอะนะ ครับ
เขาก็บอกว่าจริงแล้วไม่ได้จะเป็นการไปทำร้ายคนถ่ายคลิปหรือว่าในตั้มนะ แล้วก็จากคลิปที่มีการโพสต์เนี่ยมันไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายกันเลยแค่เถียงกันนะคะ อืม
เพราะว่าเพื่อนวินคนอื่นเขาก็ห้ามห้ามทั้งสองฝ่ายไม่ได้มีการแบบลงมือลงไม้ทะเลาะแบบทำร้ายกัน
นายสมเกียจบอกว่าส่วนตัวนะมองว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในตั้มคนถ่ายคลิปอะทำไม่ถูก เพราะว่าไม่ทำตามกฎที่เขาตั้งขึ้นมาร่วมกันระหว่างคนที่อยู่ในวินเดียวกันนะคะ ครับ
ผมก็ไม่ชอบเหมือนกันคนเอาเปรียบคนอะผมก็ไม่ชอบบางทีเขาว่าไอ้เพื่อนถามบอกเฮ้ย มึงไม่ออกค่าน้ำเข้าไปมึงมานั่งมึงไม่กลัวเพื่อนเพื่อนเขาว่าไงผมก็ออกกันก็มี ออกกันสิบห้ามึงไม่ออกมึงมานั่งเขาได้ไงสลาเขาสร้างอย่างเงี้ย เนี่ยเขาพูดอย่างเงี้ย

ถ้าเหลือมาใช้อุปกรณ์ขาดเหลือซื้อไม้กวาดแล้วแต่อะไรจะขาดเหลือ
เรามีการบังคับให้จ่ายไหม

ก็ทุกคนก็ต้องจ่ายทุกคนถึงเดือนก็แปดสิบบาทแปดสิบบาท
เพราะช่วงแปดโมงมาแล้วเบอร์เก้าจะไปจอดที่ซอยรุเนศสะพานนู้น
คนเดียวพวกก็นั่งรอสิครับเขาก็นั่งรออยู่นี่

ก็นั่งดูมันอยู่มันทำมาหลายครั้งแล้ว

ค่ะ เป็น อีกมุม หนึ่ง อืม นี่นะ ชีวิตของวิน จักรยานยนต์รับจ้าง

วินดูอยู่ก็ส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นได้นะครับ
เดี๋ยวฟังในตั้มหน่อยในตั้มคนถ่ายคลิปนะครับ
นายอาวุธรวมไทย บอกกับเราว่า
ที่ไม่ได้จ่ายเงินค่าส่วนกลางเดือนละแปดสิบบาทเนี่ยอันนี้จริง
แต่ก่อนหน้านี้เขาจ่ายตามปกติ
กระทั่งเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเริ่มไม่เห็นด้วย
กับคนที่เก็บเงินค่าส่วนกลางเดือนละแปดสิบบาท
เพราะไม่มีการแสดงรายรับรายจ่ายที่ชัดเจน
แล้วทำไมถึงไม่มีเงินส่วนกลางเหลืออยู่เลย
จากที่ก่อนหน้านี้ทุกปีจะมีเงินเหลือ
แล้วเราก็เอาไปทำบุญเลี้ยงพระ
เอาไปทำกิจกรรมอะไรต่างอยู่ตลอด

เขากับเพื่อนที่ไม่เห็นด้วย
ก็เลยตกลงกันว่าไม่จ่ายเงินส่วนกลาง
แล้วมันก็มีปัญหาในวินเกิดขึ้น
อย่างไรก็ตามครับหลังจากเกิดเหตุนะครับ
ทางในตั้มบอกว่าก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้

เพราะว่ายังไงซะก็ต้องอยู่วินเดียวกัน
ก็เป็นไปในทิศทางดีนะครับตำรวจบอก
เพราะว่าหลังจากนี้ไปก็พูดคุยทำความเข้าใจกันแล้ว
แล้วทางวินเขาก็จะตั้งคณะกรรมการคนใหม่ขึ้นมา
เพื่อเอามาแทนคนเดิมที่เก็บเงินส่วนกลาง
จะได้หมดปัญหาคาใจกันไปว่าเออเก็บแล้วเอาไปทำอะไรบ้าง
ทำไมเงินค่าส่วนกลางทำไมมันไม่เหลือเลย
แต่ว่าวินจักรยานยนต์รับจ้างอะยังไงมันต้องอยู่ที่
วินไง ใช่ไปดักรอข้างหน้าอะไรแบบนี้มันไม่ได้เขาต้องต่อคิวกันไง ต้อง

อย่างในกรุงเทพนี่เขาก็ต้องเป็นสำนักงานเขต
เขาก็ต้องอยู่ว่าเอออยู่จุดนี้จุดนี้คุณจะ
ตั้มคนถ่ายคลิปก็เลยบอกว่าขอจบเรื่องเพียงเท่านี้
ไม่อยากจะให้ปัญหาบานปลายไปมากกว่านี้นะคะ
ไม่มีอิทธิพลมาเฟียเสื้อวินอะไรแล้วนะ